เกิดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
โอ้โหครูต้องพาเด็กลูกเนี่ยเอ้าไปหลบกันก่อน

เพราะอยู่มีคนปลาทั้งก้อนหินก้อนเบอร์เริ่มเลยนะฮะ
ปลาทั้งอิดมาใส่ในศูนย์แบบนี้

คุณคิดดูถ้าโดนเด็กหัวล้างข้างแตกไป

พาเด็กออกไปให้อยู่ในที่ปลอดภัย
แต่ทีนี้เรื่องนี้มันมีความซับซ้อน
และอีกอย่างหนึ่งคือมันมีที่มาที่ไป
ว่าคนก่อเหตุก่อเหตุเพราะอะไร

ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองหอยโข่ง

ว่างปลาใส่หลังคาจนหลังคาทะลุเป็นรู

เพราะช่วงนี้ฝนตกหลังคาก็ต้องรั่วลงมาแบบนี้
น้ำไหลลงมาแบบนี้โอ้สงสารเด็กนะคุณนะ
หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

ครูก็เตรียมตัวสอนเด็กเล็ก
ซึ่งเป็นเด็กวัยก่อนเกณฑ์อายุ สองถึงห้า ขวบจำนวนถึง สี่สิบ คน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้านะครับ

มันมีผู้ไม่หวังดีคว่างปลาก้อนหินก้อนอิดก้อนปูน
เข้ามาใส่บนหลังคาของศูนย์
โชคดีที่จุดที่ถูกคว่างปลาใส่เป็นโรงครัวคุณ
เด็กจึงปลอดภัยเพราะเด็กอยู่ข้างนอกอาคาร
แล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปที่โรงครัวไปกินข้าวกินอะไรกัน
ครูก็ต้องรีบพาเด็กเล็กหลบไปยังจุดปลอดภัย
แล้วก็ต้องรีบแจ้งผู้ปกครองให้มารับบุตรหลานกลับบ้านทันที
แล้วก็ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะสามสิบพฤศจิกายน
ก็ต้องปิดศูนย์แห่งนี้ไปก่อนคุณ
นี่ปิดมาจนถึงวันที่สี่แล้วก็ปิดสี่วันแล้วนะ
ก็ต้องหาสาเหตุแล้วก็ต้องยุติปัญหานี้ให้ได้
ว่าใครปลาหินปลาอะไรใส่และถ้ามาปลาอีกมันจะเป็นอันตราย
เอาฟังเสียงของหัวหน้าศูนย์หน่อยครับ

เพราะว่าความปลอดภัยของครูและนักเรียนมันไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ
เพราะมีการคว่างปลาหินบนหลังคา
ขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่
ช่วงที่ไม่มีเด็กเขาก็ปลา
แต่ช่วงที่ครูมาสอนเขาก็ยังปลา

จะหาที่หรือว่าจะโยกย้ายเด็กนักเรียนยังไงค่ะ

หัวหน้าศูนย์หรือครูอารีบอกไม่อยากจะเปิดแล้ว
แต่ว่ามันมีผลต่อเด็กด้วยไงคุณ

ผู้ปกครองก็จะอยู่ใกล้แถวนี้นะครับก็เอาเด็กมาฝากไว้นะครับ
แล้วก็เป็นที่พึ่งของผู้ปกครองด้วยแล้วก็ที่สอนเด็กด้วยนะครับ
ทีนี้ครับเรื่องมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคุณนะ
เพราะว่าหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้เล่าให้ฟังบอก
เหตุการณ์ลักษณะนี้มันเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อสองปีที่แล้ว
แล้วก็หยุดไปเมื่อมีการเจรจากัน
เจรจาอะไรกันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
แต่ทีนี้มันมาเกิดขึ้นอีกครั้งในปีนี้
ก็เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
มันมีการข่มขู่กันเป็นข้อความข่มขู่ทางไลน์กลุ่มของหมู่บ้าน
คนที่เขียนข้อความข่มขู่อ้างว่าตัวเองเป็นลูกชายเจ้าของที่ดินตรงนี้
และระบุว่าไม่รับรองความปลอดภัย
ขอให้ครูและเด็กย้ายออกไปจากที่ดินตรงนี้
เนื่องจากเดิมพื้นที่ที่ดินตรงนี้เป็นของผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งปัจจุบันผู้ใหญ่บ้านนั้นเสียชีวิตแล้ว

จากนั้นเมื่อตั้งเป็นอบตองค์การบริหารส่วนตำบล
สถานที่นี้จึงกลายเป็นสาราประชาคมของหมู่บ้าน
และยกพื้นที่หนึ่งไร่ให้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองหอยโข่ง
นี่คือที่มาที่ไปของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ที่มาอยู่ตรงนี้มาตั้งอยู่ตรงนี้มาสร้างอยู่ตรงนี้
แต่ทีนี้คนที่อ้างตัวเป็นลูกชายเจ้าของที่ดินตรงนี้
เขาจะขอทวงที่ดินคืน
จากนั้นมีการข่มขู่เกิดขึ้นอีกหลายครั้ง
เช่นมีคนถือมีดพระเข้ามาในศูนย์เลยนะฮะ
และหลายครั้งที่มีการคว่างปลาสิ่งของเข้ามา
ทำให้ครูและนักเรียนเสียขวัญ
ขณะที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกับทางอำเภอเอง
เตรียมลงพื้นที่มาตรวจสอบในเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็มาตรวจสอบที่นี่นะฮะวันนี้เลย
เพราะว่านี่ปิดมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนใช่ไหมคุณ

เหตุตอนเช้าครูให้เด็กกลับบ้านเลย
แล้วก็ปิดมาเรื่อยจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ
ล่าสุดก็ยังปิดการเรียนการสอนอยู่
เนื่องจากมีเพียงหัวหน้าศูนย์หรือว่าครูอารีแล้วก็ครูผู้สอน
ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งสามคน อยู่ตรงนี้แค่นั้นเอง
เขาก็กลัวไม่ปลอดภัยทั้งครูแล้วก็ทั้งเด็กนะครับ
ผู้ปกครองหลายคนนะก็บอกว่าไม่กล้าล่ะคือกลัวมาก
กล้าเอาลูกมาเรียนที่ศูนย์แล้วอยากจะให้ลูกย้ายออกไป
หากลูกเป็นอะไรไปก็คงรับไม่ได้นะครับเพราะกลัวลูกจะถูกลุกหลงให้คุณ

เด็กไม่รู้อิโน่อีเหน่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มันมีความขัดแย้งเรื่องที่ดินจริงหรือไม่อะไรยังไงเนี่ย

ทีนี้ถ้าเด็กถูกหินปลาใส่หรือว่าได้รับบาดเจ็บเนี่ยโอ้โห
มันจะเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงนะฮะและอีกอย่างคือสงสารคุณครูที่นี่ด้วยนะครับ
อยากให้ตำรวจได้มาดูแล
แล้วก็หาความปลอดภัยให้กับที่นี่นะฮะ
หัวหน้าศูนย์เด็กเล็กยังบอกอีกนะครับว่าตอนนี้ได้ปรึกษากับเจ้าหน้าที่อบตน้ำผุดนะฮะ
เบื้องต้นจะมีการหาสารที่แห่งใหม่
ใช้เป็นสถานที่ชั่วคราวในการเปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปก่อน
กว่าเรื่องนี้จะมีทางออกนะครับ
โดยสารที่ใหม่ที่อาจจะใช้เป็นที่เปิดชั่วคราวนี้นะฮะ
ดูไว้สองที่คือที่สาราหมู่บ้านหมู่เก้า
อีกจุดหนึ่งก็คือที่อบตเก่าในพื้นที่หมู่ห้า

เพื่อเร่งหาสถานที่ที่เหมาะสมให้เด็กได้เรียน
เพราะช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วด้วยนะครับ
พัฒนาเด็กเล็กมีเด็กสี่สิบคนนะคุณนะ
เป็นเด็ก สองถึงห้า ขวบ

แต่ทีนี้เรื่องของว่าใครมาข่มขู่มาปลาหิน
และอ้างตัวเป็นลูกชายของเจ้าของที่ดินเดิมเนี่ยนะฮะ
ทางตำรวจทางผู้นำท้องถิ่นเนี่ย
บอกว่าก็พอจะทราบแล้วว่าใครที่ข่มขู่ทางไลน์
แต่ทีนี้ก็ต้องเชิญตัวเรียกตัว
มาพูดคุยเจรจากันก่อน ค่ะ
ว่าคุณทำใช่ไหมหรือเปล่า

คุณต้องการอะไรเรื่องที่ดินอะไรหรือเปล่านะครับ
ถ้าเป็นความผิดทางคดีก็ต้องให้ตำรวจจัดการ
ส่วนเรื่องที่ดินก็ต้องมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
ว่าจะยกที่ดินตรงนี้ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาเลยหรือเปล่า